พาคุณผู้ชมไปติดตามมุมมองและกลยุทธ์การลงทุน
ปรับพอร์ตปรับวิธีการเสริมความรู้การลงทุนเช้าวันนี้พร้อมกันนะครับ
และคุณธนรัฐอิสรกุลผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยหลักทรัพย์จากหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ

เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยนี่ก็ดูดีนะครับ
อยู่ในแดนบวกเกือบทั้งวัน นะครับ ครับ
ก็ปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบหกจุดเจ็ดสาม จุดนะครับ ครับ
วอลุ่มการซื้อขายนี่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน กว่าล้าน

แต่คนที่ซื้อสุทธิเนี่ยกลับไปนักลงทุนสถาบันในประเทศนะครับ

แล้วก็นักทุนต่างประเทศเนี่ยเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านนะ นะครับ ครับ
ก็สอดคล้องนะพี่เอกเพราะว่าตอนนี้ค่าเงินบาท

มากที่สุดในภูมิภาคบ้านเราด้วยนะ นะครับเพราะว่าเงินเนี่ยน่าจะไหลเข้ามาที่ประเทศ ใช่ครับ

พี่เอกมองภาพการแข็งค่ารอบนี้เป็นยังไงบ้าง
จริงๆเนี่ยนะครับค่าเงินบาทนะครับจริงวันนี้เรามีชาร์ตนะครับ
แต่หลังจากที่เรามาดูค่าเงินบาทเนี่ยขอพูดถึงเรื่องของประเด็นก่อนนะครับ
ที่ทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยมีการแข็งค่าเนี่ยก็คือในเรื่องของตัวค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยนะฮะ
ที่มันมีการอ่อนค่านะครับทำให้สกุลเงินทั่วเอเชียเลยนะครับ
เมื่อเทียบกับสกุลเงินอเมริกาหรือสหรัฐเนี่ยมีการแข็งค่าขึ้น รวมถึงค่าเงินบาทด้วยนะครับ
ก็เพราะมีเรื่องเกี่ยวกับพวก fund flow หรือกระแสเงินลงทุนเนี่ยมันมีการไหลเข้าครับ
ไหลเข้าประเทศ เพื่อนบ้านเราด้วยนะ นะครับหลายๆ ประเทศนะครับบ้านเรา ใช่ครับ ครับ
แต่ดูตลาดหุ้นแล้วจริงเงินไหลเข้าประเทศต้องดีนะ นะครับ ใช่
เศรษฐกิจบ้านเราต้องกลับมาดูดี ตลาดหุ้นต้องขึ้น แต่ดูตลาดหุ้นก็ไม่ได้ตอบสนองมากนัก
ครับเหมือนเงินไปเหลาไหลขึ้นในส่วนของตราสารหนี้มากกว่า
ก็ต้องหวังว่านะครับในช่วงครึ่งหลังปีนี้นะครับ
เงินบางส่วนเนี่ยอาจจะมีการชิปหรือกลับมาในส่วนของตลาดหุ้น
กลับมาได้ครับกลับมาได้ กลับมาได้ นะครับเพราะฉะนั้น
การเก็งกำไรในตลาดหุ้นตอนนี้เป็นยังไงดูยังไงดูเป็นยังไงบ้างครับพี่เอก
ก็ถือว่าค่อนข้างยากทีเดียวนะครับสำหรับการมุมมองของตลาด
เพราะว่าตลาดเนี่ยอยู่ในกรอบเคลื่อนไหวแคบๆนะครับอย่างที่น้องเน็ตเรียนไปเนี่ย
แต่ก็มีบางกลุ่มอุตสาหกรรมนะที่มีการปรับตัวได้ดี
แล้วก็หุ้นเนี่ยมีการปรับตัวได้ดีเช่นกันครับ
คือเปลี่ยนกลุ่มไป นะครับแต่เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับ ใช่ถูกต้อง
ลบไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับ
ก็ดูตลาดหุ้นทั่วโลกก็ไม่ได้ตอบสนองอะไรมากนักนะครับ
ก็มีประเด็นอะไรต่างประเทศที่น่าติดตามครับ มีเรื่องน้ำมัน

ราคาน้ำมันเนี่ยมีการขยับขึ้น
ประเด็นบวกก็คือทางฝั่งของทางด้านของรัฐมนตรี
ก็อาจจะมีการเขาเรียกว่าปรับลดกำลังการผลิตลง

ซึ่งถือว่าเป็นผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่ของโลกเนี่ยนะครับ

จะอยู่ที่ประมาณ หกจุดหก ล้านบาร์เรลต่อวัน
โอ้โหก็คือเขาบอกว่าทำให้ราคาน้ำมันนี่

หลังจากที่ก่อนหน้านี้หลุดลงไปต่ำกว่า ห้าสิบ เหรียญดอลลาร์
ถูกไหมพี่ นะครับก็ อาจจะส่งผลไหมกับบ้านเราใช่ครับ ปัจจุบันก็

เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหุ้นบ้านเราเนี่ยก็จะมีกลุ่มที่เชื่อมโยง

เขาบอกว่าอาจจะโตได้ถึง สาม จาก สามจุดห้า เป็น
หก ในปี สองห้าหกหนึ่ง ก็คือปีหน้านั่นเองนะครับ
เพราะฉะนั้นดูแล้วทั่วโลกน่าจะยังดูสดใสอยู่ใช่ไหมพี่

รู้สึกว่าประเทศที่นำมาเลยนี่ตัวเลขน่าสนใจมากก็คืออินเดียนะ อ๋อเหรอฮะ

แต่เขาคาดการณ์ว่าปีหน้าอยู่ที่มัน เจ็ดจุดเจ็ด

บ้านเรานี่สามกว่าๆ นะครับ

ในบ้านเรานะกลับมาสู่บ้านเรานะครับมีอะไรบ้างพี่เอก
ก็จริงๆแล้วเนี่ยครับรายกลุ่มอุตสาหกรรมนะครับ
ตอนนี้จะเห็นได้ว่าในช่วงประกาศผลประกอบการไตรมาสสองนะครับของปีนี้นะครับ
เราลองมาทำตัวเลขคาดการณ์ดูนะฮะ
บ้านเราเองเนี่ยนะครับจะมีทั้งหมด สิบแปด กลุ่มอุตสาหกรรมด้วยกันนะครับ
เราคาดว่าจะมีถึง สิบเอ็ด กลุ่มอุตสาหกรรมฮะที่ผลประกอบการเนี่ยอาจจะมีการปรับตัวลดลงครับ
อืมนะครับมีกลุ่มไหนบ้างเอากลุ่มที่เป็นดาวเด่นดีกว่า

กลุ่มไหนที่เด่นมีโอกาสปรับตัวขึ้นดีกว่าพี่เอ
เอาเป็นว่ากลุ่มอุตสาหกรรมที่มีการปรับตัวขึ้นแล้วกันนะฮะครับผม

ยกตัวอย่างเช่น กลุ่มทางด้านของปิโตรเคมี

กลุ่ม auto กลุ่มยาน ยนต์นี่ก็ถือว่าปรับตัวได้ดีเช่นกันนะครับกลุ่มออโต้
รวมถึงด้านของกลุ่มทางด้านนิคมอุตสาหกรรม
กลุ่มนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับผลประกอบการ
นะ นะครับอะพี่เอกวันนี้มีสไลด์อะไรมาฝากท่านผู้ชมบ้างครับ ครับ
ได้นะครับ วันนี้สไลด์น่าน่าสนใจมากครับ
คิดว่าท่านผู้ชมต้องสนใจแน่ๆเลยนะครับ
เริ่มต้นในส่วนตัวสไลด์ราคาทองคำ นะครับอืม
เราเห็นราคาทองคำบ้านเราเองเนี่ยนะครับมีการปรับตัวขึ้น
วันนี้ก็เลยลองมาดูว่าเวลาเรามองราคาทองคำ
นะครับเราสามารถนำมาเชื่อมโยงหรือเปรียบเทียบกับอะไรได้บ้าง
เรามาดูสไลด์กันนะฮะ นะครับเห็นได้ว่าสไลด์เนี่ยเราทำก็คือว่า ครับผม
ตรงกันข้าม ตรงข้ามใช่ตรงข้าม
คือตรงข้ามแบบคล้ายคลึงกัน
ก็แปลว่าเวลาที่ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยนะครับ

ทำให้ดอลลาร์รู้สึกจะอ่อนค่าลง อ่อนค่าใช่

ทำให้ราคาทองคำนี่ปรับตัวเป็นยังไงบ้างครับพี่เอก

ก็ทำให้ราคาทองคำในรอบนี้เนี่ยกลับขึ้นมา
ใช่ครับแต่ถ้าเกิดเป็นของตัวต่างประเทศเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ กว่าๆนะครับ

ก็ตรงกันข้ามค่อน ข้างเยอะทีเดียว นะครับอืม ครับ
เพราะตอนนี้ถ้าเกิดใครอยากไปเที่ยวเมืองนอกอยากเที่ยวอเมริกาเนี่ย
วันนี้เงินนี่ได้อัตราแลกเปลี่ยนที่ค่อนข้างดีนะ

ใช่นะครับสามสิบสามจุดสี่ เองนะเมื่อเช้าผม ติดตาม ครับ ใช่

จริงแล้วเนี่ยนะครับอย่างรอบที่แล้วเนี่ยเราบอกว่าที่ทองคำมันลงมาเยอะ
นะครับเราบอกโหมันถึงจุดที่ดูแล้วน่าสนใจนะ

เพราะฉะนั้นรอบนี้คือว่าหลังจากที่มองในเรื่องของตัว
แนวโน้มของราคาทองคำเนี่ยลองมองอีกเรื่องคือค่าเงินดอลลาร์แล้วกัน
ถ้าขึ้นดอลลาร์เนี่ยยังมีการอ่อนค่าอยู่
คิดว่าน่าจะเป็นปัจจัยบวกต่อราคาทองคำในอนาคตครับ
นะครับเพราะว่าถ้าเกิดใครซื้อก่อนให้สัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะ ครับ
นี่ก็ยิ้มแล้วนะ นะครับอะ นะครับ กลับมาสู่หุ้นนิดนึงแล้วกันครับพี่เอก มีหุ้นตัวไหนบ้างที่น่าติดตาม โอ้ยิ้มเลย ครับได้ครับ
ครับนะครับวันนี้ก็มีหุ้นนำมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะครับ
ก็วันนี้ขอเลือกหุ้นมาทั้งหมด สอง ตัวด้วยกันนะครับ
หุ้นตัวนี้คือทำธุรกิจเกี่ยวกับทางด้านของโรงกลั่น
ครับผม จะเห็นได้ว่าโหสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นราคาโรงกลั่นเนี่ยขึ้นแรงนะฮะ
เราก็เลยมองว่ามันจะมีหุ้นอีกไหมที่อยู่ในธีมของกลุ่มโรงกลั่น

ในแง่ของมูลค่าหุ้นก็ค่อนข้างถูกทีเดียว
ใช่เพราะในกลุ่มของโรงกันเนี่ยยังไงก็ได้เปรียบนะ

ราคาน้ำมันผันผวนยังไงก็ต้องใช้นะครับ
ราคาตอนนี้อยู่ที่ สามสิบห้า บาท
ใช่ครับ ใช่ไหมครับพี่เอกมองเป้าหมายเท่าไหร่ครับ

นะครับเราก็เลยมองว่าราคาตรงนี้เป็นโอกาส
เมื่อวานราคาหุ้นเนี่ยปิดใช้ได้ทีเดียว นะครับครับผม

โครงสร้างโดยรวมเนี่ยกำลังเขาเรียกว่าเปลี่ยนรอบเป็นขาขึ้นรอบ
ใหม่ นะครับก็เลยมองราคาตัวนี้น่าสนใจ

มีแก๊ปค่อนข้างเยอะพอเยอะพอสมควรนะครับ

หรือกลุ่มทางด้านของสื่อสารมือถือครับผม

มีรายได้ที่เพิ่มขึ้น อ่านะครับอันนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ
ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ

ขอส่งคืนให้คุณคิงที่ห้องส่งเลยครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่เน็ตขอบคุณพี่เอกนะครับ
นั่นคือคำแนะนำที่ติดตามได้เป็นประจำ